คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สมุทรสาครมีอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกปลาเสียหลักตกข้างทาง
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ

ส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากยางระเบิด
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนพระรามสองในพื้นที่ตำบล
มหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครซึ่งที่เกิดเหตุ
พบรถกระบะบรรทุกปลามาเต็มคัน ตกอยู่ในร่องกลางถนน โชคดีปลาที่บรรทุก
มาไม่ได้รับความเสียหาย และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นายมารุตพันรามอายุ

จากตลาดทะเลไทยกำลังไปส่งที่ลงใน

เหตุยางล้อหลังด้านซ้ายระเบิดทำให้
รถเสียหลักตกลงไปในร่องกลางถนน หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองสมุทร
สาคร ประสานรถยกเคลื่อนย้ายรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุ อีกราย
อุบัติเหตุตรงสามแยกไฟแดงบ้านตาลหมู่ห้าตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดนคร
ศรีธรรมราชที่เกิดเหตุพบรถกระบะ

สี่ประตูของสพมนครศรีธรรมราชด้านหน้าถูกชนพัง
เสียหายเกยอยู่บนฟุตบาทใกล้
กันพบรถตู้คู่กรณีจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินเช่นกัน

พบพันตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุดอายุห้าสิบหกปีผู้กำ
กับสพเมืองนครศรีธรรมราชได้รับบาด
เจ็บอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับศีรษะแตกมีเลือด
ขวาหักเบาะด้านหลังพบภรรยาของพันธบรวจเอกเทเวศ

รองผู้กำกับและหัวหน้าพนักงานสอบสวนโรงพักเดียวกัน
มีบาดแผลที่ศีรษะจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนพลขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ระบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้กำกับสพมนครศรีธรรมราชพร้อมภรรยาและรองผู้กำกับ
กำลังไปทำบุญที่อำเภอนพิตำแต่ขณะขับผ่านสามแยกไฟแดงบ้านตาล
จู่รถตู้ที่ขับสวนมาฝ่าไฟแดงแล้วเลี้ยวตัดหน้าในระยะกระชันชิด
ทำให้รถทั้งสองคันชนประสานงากันอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถพ่วงคันหนึ่งที่บรรทุกสินค้ามาเต็มคัน
เสียหลักแหกโค้งพลิกตะแคงบริเวณโค้งคอเอ็นหมู่สองตำบลไม้ขาว
อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นโค้งหักศอก
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนรถพ่วงพังเสียหาย
สินค้าซึ่งเป็นน้ำมันมะกอกตกกระจัดกระจายกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
คาดว่าสาเหตุเกิดจากถนนลื่นเพราะก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดเหตุไฟไหม้รถยนต์ริมถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนิน จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบสี่
ถูกไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงต้องปิดการจราจรชั่วคราว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยระดมฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณ สิบห้า นาที
ดับไฟได้สำเร็จแต่รถได้รับความเสียหายทั้งคัน
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้ติดตั้งระบบแก๊ส
ตำรวจสอบปากคำเจ้าของรถเก๋งทราบว่าขับรถจากกรุงเทพมากับภรรยา
เพื่อไปหาหมอที่ตัวเมืองนครราชศรีมา
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุมีสัญลักษณ์บางอย่างแสดงที่หน้าปัด
แต่ไม่ได้เอกใจจึงขับไปเรื่อยไม่นาน
ก็มีรถที่ขับตามหลังมาบีบแตร่เตือนเสียงดังสนั่น
ก่อนที่จะมีควันออกมาจากกระโปรงหน้ารถจึงรีบจอดข้างทาง
แล้วเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วโชคดีที่ทั้งสองคนปลอดภัย
เช่นเดียวกับที่จังหวัดกระบีเกิดเหตุไฟไหม้รถเบนซ์
ริมถนนอ่าวลึกปลายพระยาตำบลอ่าวลึกอำเภออ่าวลึก
ดับเพลิงและกู้ภัยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง

ตรวจสอบพบว่าห้องเครื่องและตัวถังด้านหน้าถูกไฟไหม้เสียหาย
ส่วนคนขับหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
สอบถามชายอายุประมาณห้าสิบปีเจ้าของรถทราบว่า
เมื่อวานนี้เพิ่งนำรถคันดังกล่าวเข้าซ่อมที่อู่เสียค่าซ่อม หกหมื่น บาท

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถมีอาการผิดปกติจึงรีบจอดข้างทาง

จากนั้นไม่ถึงห้านาทีก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
คาดว่าสาเหตุเกิดจากสายน้ำมันรั่วประกอบกับรถมีสภาพเก่า
เคยซ่อมมาแล้วหลายครั้งจึงเกิดเหตุไฟลุกไหม้ขึ้น